สมาคมกีฬาฟุตบอลก็ได้ส่งหนังสือแนวทางการปฏิบัติไปให้กับสโมสรสมาชิกในทุกๆทีมค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยลีกจำกัด
ก็ได้ส่งหนังสือไปยังสโมสรถึงแนวทางการป้องกัน
ในช่วงที่นักกีฬารักษาสภาพร่างกายนะคะ
ระหว่างที่เกมการแข่งขันไทยลีกเรื่องการแข่งขัน
เพื่อให้นักกีฬาผู้ฝึกสอนตลอดจนเจ้าหน้าที่
ปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
แล้วก็สอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐ
ในการควบคุมการแพร่ระบาดและจำนวนผู้ติดเชื้อ
โดยงดกิจกรรมที่รวมกลุ่มเป็นจำนวนมาก
เป็นการลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อโรค
ซึ่งแนวทางการปฏิบัติที่สมาคมและไทยลีก
ได้เสนอต่อสโมสรสมาชิกมีเจ็ดข้อด้วยกันค่ะ
ข้อแรกก็คืองดกิจกรรมจำนวนที่มีการรวมคนจำนวนมาก
ที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาด
ข้อสองก็คือจะต้องมีการปฏิบัติ
เพื่อรักษาสภาพร่างกายของนักกีฬาอาชีพในกรณีต่างๆ
ขอให้ร่วมมือไม่ให้ผู้ที่ไม่มีความเกี่ยวข้อง
กับกิจกรรมดังกล่าวเป็น ให้เป็นการฝึกซ้อมแบบปิดแทนนะคะ

แล้วก็เฝ้าระวังผู้ที่มีอาการนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นไข้สูงร่วมกับระบบทางเดินหายใจค่ะ
โดยระวังไม่ให้บุคคลที่มีอาการดังกล่าว

ข้อสี่ ติดตามตรวจสอบประวัติของบุคลากรในสโมสรว่า

หรืออยู่ในที่ที่มีกลุ่มเสี่ยงต่อการติดโรคหรือเปล่า
ข้อห้าก็ให้จัดเตรียมจุดล้างมือพร้อมสบู่
หรือว่าเจลแอลกอฮอลตามบริเวณทางเข้าออกของสถานที่

ฆ่าเชื้อบริเวณที่มีคนสัมผัสเป็นจำนวนมาก
ว่าจะเป็นลูกบิดประตูราวบันได
โดยทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ

ให้ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาล
และคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ

หลีกอาชีพของประเทศไทยในทุกระดับ
ก็จะกลับมาแข่งขันกันในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้เป็นต้นไปค่ะ